แล้วก็มาถึงตรงวัด

ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ทำพิธีเบิกพระแม่ธรณีค่ะ

ใช่ค่ะ พอเบิกเสร็จปุ๊บ
สักพักหนึ่ง เราก็ได้ยินเสียงน้อง
ได้ยินเหรอฮะ ใครได้ยินบ้าง ค่ะ
น้าได้ยิน ร่างทรงก็ได้ยินค่ะ น้าเป็นคน

คุณพ่ออยู่คุณพ่อ ยังขยับรถเข้าทาง
เพราะว่าตรงนั้นมันข้างหน้าจะเป็นเพราะว่าระวังช้างป่าครับ

ร่างทรงกับทางน้าแล้วก็ญาติอีกส่วนหนึ่งลงไปข้างล่างแล้ว
แต่พ่ออยู่บนรถแต่ระหว่างที่เบิกธรณีได้ยินเสียงน้องตะโกนว่า
บอกช่วยหนูหน่อยหนูอยู่ตรงนี้

ได้ยินหนูน้ากับร่างทรง
สองคนค่ะมั่นใจไหมว่านั่นคือเสียงน้องหญิง

ระหว่างที่คุณพยายามจะเดินไปหาน้องหญิงได้สักพัก
ทางร่างทรงก็เหมือนมีอะไรมาดึงแขน ไม่ให้ไปต่อ
ก็น้ารู้สึกเย็นที่แขนน่ะนะคะก็เลยก็เลยถามเขาบอกว่า
น้องหญิงอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่
น้องไม่ให้ไปต่อคือมีคนเฝ้าผู้ชายสองคนเฝ้าอยู่
ถึงช่วยมาได้เราทุกคนก็คือจะไม่รอด
ทุกคนที่จะไปช่วยก็คือต้องตายหมดเหมือนกัน
คงจะประมาณนั้นมั้งคะน้องหญิงถึงได้บอกแบบนั้น

คิดว่าจะต้องไปหาคนกลับมาช่วยน้องหญิง

จริงความรู้สึกตอนนั้นเนาะ เหมือนกับคุณรู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเขาอยู่
ลูกหลานของคุณอยู่ลูกคุณก็อยู่ตรงนี้หลานคุณก็อยู่ตรงนี้
อีกนิดนึงคุณจะถึงอยู่แล้ว แต่ไปช่วยเขาไม่ได้ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะ
เจ็บปวดมากเลยค่ะ เสียใจ
เสียใจที่เราไม่สามารถจะไปช่วยลูกหลานเราได้

คิดว่าถ้าเดินต่ออีกหน่อยจะเจอไหมวันนั้น

ค่ะ เราคิดว่าถ้าเดินลงไปอีกสักนิดนึง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ตรงนั้นก็คือเราอยากไปช่วย

แต่สิ่งหนึ่งที่เราหยุดเพราะว่าเหมือนมีอะไรเย็น

ทีนี้ผมขอขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ
เท่าที่เราทราบกันมาจากข่าวเนี่ย
แน่นอนว่าเราไปเจอศพน้องหญิงอยู่ที่กาญจนบุรี
แต่ที่น้าไปเนี่ย ไปที่น้ำตกนางรองนครนายก

ซึ่งจริงมันคนละ จังหวัดมันคนละจังหวัดเลยนะไกลกันนะ
ใช่ค่ะ เพราะช่วงนั้นตอนที่น้ากลับมา

คือน้ากำลังจะบอกเราว่าจริงแล้วอะครั้งแรกเลยเนี่ย
เขาพาไปนครนายกก่อน

หลังจากนั้นเขาก็พาน้องหญิงย้ายไปกาญจนบุรี

เราไม่รู้ว่าย้ายไปไหนแต่รู้ว่า
รู้แค่ว่าเขาย้ายน้องไปแล้วนะ
ณวินาทีนั้นที่ไม่ได้เดินต่อไป
สาวน้ายังมีชีวิตอยู่ไหม มั่นใจเลยว่ายังมีชีวิตอยู่ แล้ว สื่อทางจิตคือวิญญาณเขาอาจจะออกมาแล้ว ยังมีค่ะ ค่ะยังมั่นใจค่ะ

ค่ะ ตามที่น้าเคยเคยถามพระ

ถ้าจิตแบบเหมือนว่าเขาโดนทรมานอะไรอย่างนี้
ดวงจิตเขาจะออกหาคนให้ช่วย

ในที่สุดใช้เวลาหาอยู่งั้นเป็นสิบสิบวัน
ใช่ค่ะ หาร่างทรงก็เยอะ
หาพระก็เยอะทุกวิถีทาง

ในที่สุดพ้นปีใหม่ไปแล้ว
พระก็บอกว่าหลังปีใหม่ทำใจ
พ่อก็ไปไปหลังจากนั้นก็ไปอีกที่หนึ่งไปเปิดไพ่ ไปเปิดไพ่

เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหาอีกแล้วนะ

ที่ไหนอีกแล้ว พอแล้วเขาบอก ครับ เขาก็บอกว่าให้พ่อเนี่ยไป เพราะ พอแล้ว
หมั่นทำบุญถวายสังฆทานให้เขา เขาเป็นคนหมดบุญเขาบอก
น้าล่ะได้ไปหาที่ไหนอีกไหม น้าก็ไปหาร่างทรงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ว่าจะยังไงแล้วน้องอยู่ไหน แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้ ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นดวงจิตหรือวิญญาณ เออ
แสดงว่าก่อนปีใหม่ที่มาสื่อสารหรือมาเข้าฝันน้ามั่นใจว่าคือดวงจิต

แต่พอพ้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมน้ารู้สึกว่าไม่ใช่ดวงจิตแล้ว

เพราะว่าช่วงช่วงหลังจาก ปีใหม่มาแล้ว รู้สึกว่ากลิ่นธูปแล้วก็เหมือนจะมีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าหลังปีใหม่เนี่ยน้าแสงเองเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่าฝันถึงน้องหญิงเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเลย
ก็ฝันเข้ามาบอกว่าหนูอยู่ตรงนี้นะ
เขาจะบอกเลยว่าปากทางเข้าเนี่ย
จะเป็นศาลพระภูมิ อืม
เจ้าที่นี่สองศาลอยู่ติดกับภูเขา
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านน่ะ
จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่สามต้น
ทางเดินเข้าไปจะมีสารทรงเรือนไทยอะค่ะ
เป็นสารเก่าเล็กอยู่สารหนึ่ง
เขาพูดชื่อชื่อบ้านหลังนั้นนะคะ
ชื่อหมู่บ้านที่เขาโดนขัง

อ๋อคือเขามาบอกชื่อหมู่บ้านนั้นเลยเหรอฮะ

เพราะว่าเสียงเขาจะเหมือนเหมือนแถบเหมือนผ้า

ฝันเหมือนเดิมซ้ำๆกันเนี่ยนะฮะ แล้วน้องก็มาบอกที่เดิมเนี่ยแหละ ว่าอยู่ที่นี่ที่นี่แต่ทุกครั้งเรา ใช่ค่ะ ค่ะ

เหมือนเสียง เหมือนเขาโดนรัดคออะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงไม่ออก
นอกจากเขามาเข้าฝันมาบอกน้าว่าเขาตายที่ไหนแล้วเนี่ย

เขาก็ไปหาเพื่อนเขาเหมือนกันเหรอที่เป็นนักร้อง

เขาไปหาเพื่อนเขาน้องเขาโทรมาบอกว่า
แม่ หนูฝันเห็นไอ้หญิงมา วันนั้นเป็นวันพระ

เขาบอกเอาเอากูขึ้นจากหลุมทีกูหนาว

เขาฝันก่อนจะเจอศพนานไหมฮะ

ในที่สุดนะครับก็พบร่างน้องหญิง

น้าได้ไปตรงที่ขุดเจอศพน้องไหม

สถานที่เหมือนกับที่ตัวเองฝันไหม
เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนทุกอย่าง ศาลใหญ่ ใช่ค่ะ ศาลใหญ่ที่อยู่ข้าง
ภูเขาสองสารใหญ่มีปากทางเข้าบ้านหลังนั้นก็มีต้นไม้ใหญ่
ภาพนั้นก็คือภาพที่คุณน้าเคยฝันติดติดกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยนะ

แล้วก็ศาลพระภูมิที่เป็นบ้านทรงไทยหลังเล็กเก่าๆก็มีค่ะ
แล้วบ้านหลังสีชมพูที่เขา

ก็เข้าไปเห็นเห็นสภาพข้างในคือ

ตามพื้นค่ะแล้วก็ข้างฝา
น้าแสดงว่าตอนที่เขามาเข้าฝันน้าเขายังไม่ตายเนอะ

ในระหว่างที่รอรับศพแม่เขาไปด้วย

ใช่ค่ะก็จากที่แม่เขาหมดแรงไม่มีแรงพอรู้ว่า
เขาก็เป็นลมหลายตลบอะค่ะคือไม่มีแรง
แต่พอประมาณสักห้าทุ่มมีนักข่าวคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ย
ก็เลยขอขอดูภาพตอนที่เขาขุดขึ้น
ก็ได้ดูก็เห็นสักพักหนึ่งก็หันแม่เขาก็โวยวายลุกขึ้น
จากแม่เขาที่ปกติขอโทษนะฮะป่วย
เป็นวรรณโรค แล้วก็โรคไตวาย

ตามตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคม

สะบัดเลย สะบัดบอกมันฆ่า

แล้วก็เหมือนอารมณ์โกรธแค้น

ก็จุดทูปแล้วบอกว่าอย่าทำร้ายแม่นะ

จะตามให้ญาติพี่น้องไม่ทิ้ง หนูไม่ตายฟรีลูก ก็บอกเขาอย่าง
พอหลังจากนั้นน้องก็ออกไป ค่ะได้ถามทางคุณแม่ไหมครับว่า
รู้สึกตัวไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ถามค่ะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิด
อะไรขึ้น พอวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยนะฮะครอบครัวก็ได้ไปทำ
พิธีนะคุณผู้ชมครับเชิญวิญญาณน้องหญิงนะครับ
จากที่พบศพด้วย ค่ะพอไปถึง ตอนที่แม่เขาเดินลงไป อืม
พอจะถึงหลุมที่เขาฝังศพน้อง อาการแม่เขาก็ ตัวเก่งแล้วก็
บอกแม่มันฆ่าหนูมันฆ่าหนู เข้าค่ะ เข้าแม่อีกแล้ว
ขอโทษนะฮะคุณน้าฮะน้องหญิงได้บอกไหมว่าทาง คนร้ายเนี่ยทำอะไรกับเขาบ้าง
เขาก็บอกอะนะคะมันทรมานหนู
ตั้งแต่มันเอาหนูมามันไม่ให้หนูกินอะไรเลย

เขาก็บอกว่าคนนี้คนนี้ทำเขา
คนนี้คนนี้ที่เขาเอ่ยมาเนี่ยมีที่ถูกจับด้วย

แต่สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะเขาก็เรียกบอกน้าไปกลับเถอะหนูไม่อยากเห็น

ก็เรียกให้กลับเขาก็เรียกให้ขึ้นเขาก็จะพยายามจะขึ้น

แม่เขาซึ่งไม่มีแรงก็คือจะเดินขึ้น

ตอนนั้นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งก็ใหญ่พอสมควรค่ะ
อยู่ไม่มีลมไม่มีอะไรก็โค้นลงมาเฉย

ต้นไม้ที่ล้มไปได้ถามน้องหญิงไหมว่าทำไมต้นไม้ล้ม
ถามค่ะเขาบอกว่าตรงต้นไม้อะ
คือพวกนั้นเอาเสื้อผ้าหนูมาเผา
ใช่จากตามข่าวคือน้องเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
เพราะกลัวการไปตรวจ ดี เอ็น เอ ถูกต้องไหมฮะ

ศพถูกฝังแบบเปลือยกาย

ก็ถามน้องบอกว่าทำไมต้นไม้ถึงล้ม

ตรงนั้นอะตรงต้นไม้ที่ล้มอะ

แล้วเราได้มีการไปดูร่องรอยตรงนั้นมีรอยเผาอะไรไหมฮะ
ตอนนั้นเราออกมาแล้วค่ะเราไม่ได้ดู

แสดงว่าตอนที่ไปทำพิธีเชิญวิญญาณ
วิญญาณของน้องเขาอยู่กับแม่เขาตลอดเวลาเลยเหรอ
ค่ะประมาณเกือบเป็นชั่วโมงอะค่ะที่ที่เขาอยู่กับแม่เขา

คุยว่าทำไมไม่สื่อสารกับน้าให้ไปช่วย
ก็บอกเขาค่ะว่าทำไมไม่พูดให้มันชัด

เขาบอกว่า หนูไม่มีแรงหนูหมดแรง

เขาก็เลยเหมือนกับพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องในฝันนะฮะ

แล้วเขาบอกเจ้าที่ไม่ให้เขาพูด

เขาบอกว่าเจ้าที่บอกได้แค่นั้นบอกไม่ไม่ให้พูดเยอะ
เพราะว่ามันเป็นกฎของของทาง

ตอนนำร่างน้องหญิงไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด

แสดงว่าลึกๆเขาแค้นมากนะเนี่ย เป็นยังไงฮะ เหตุการณ์เป็นยังไง ช่วงตอนที่ นั่งรถตู้นั่งปอเต็ก
ถึง ประมาณจะถึงกะบินบุรี

เขาก็โวยวายใครครับยายเขาโวยวายบอกว่าหนูไม่ไปหนูไม่ไป
ยายพูดขึ้นมาว่าหนูไม่ไปหนูไม่ไปทั้งที่ไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยเหรอ ค่ะเขาเขาบอกว่า
ทำไม ยายรู้สึกชารู้สึกไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็บอกหนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่กลับ ไม่กลับบ้าน ไม่กลับไหน อุ้ยไม่กลับบ้าน

คือในระหว่างนั้นเนี่ยจะนำร่างของน้องหญิงเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่นั่น ค่ะ

ปรากฏคุณยายเนี่ยอยู่ดีก็โวยวายขึ้นมาบอกหนูไม่ไปหนูไม่ไป
ค่ะหนูไม่อยากไปเดี๋ยวคดีหนูไม่คืบหนูจะตามคดีหนูให้ถึงที่สุด

ค่ะ หนูจะเอาคนที่มันทำกับหนูมารับโทษให้หมด

เห็นเขาบอกทวงเรื่องสัญญาอะไรไปด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ช่วงนั้นก็เลยบอกว่าอย่าทำร้ายยายนะอย่าไม่ต้องไปเข้ายาย อืม
ก็บอกเขาบอกว่าหนูอยากจะได้อะไรหนูอยากอันนี้อะไรก็คือให้บอก
เขาก็บอกว่าให้เปิดธรณีกันแสงได้แค่คืนเดียวนะ

เขาบอกว่าเขาไม่อยากเศร้าเขาบอกสัญญานะ
สัญญากับหนูนะว่าจะทำตามสัญญานะก็เราก็ต้องสัญญาค่ะเพราะว่ายายเริ่มไม่นี่แล้วอะ ฮะ

ค่ะก็มีเจลมีสเปรย์แล้วก็เบ็ดตกกุ้งของเขาค่ะ

ของของเขา แล้วเห็นก็บอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่ร้านไปสัญญาอะไรกับเขาไว้
ค่ะเคยเขาบอกว่าเคยพูดเล่นกันว่า
พูดเล่นกันในห้องนักร้องครับพูดเล่นบอกว่าไอ้เหยินถ้ามึงตายนะกูจะไปลำหน้าศพให้มึง

ทีนี้หัวหน้าทีมที่หัวหน้าเดนเซอร์ท่านเขาเป็นครูฝึกอยู่ท่านก็ว่าเออ ถ้ามึงตายจริงเดี๋ยวกูจะไปรำหน้าศพให้มึง
พวกนี้ก็เลย ไปลำให้ต้องไปลำให้
งานศพจัดกี่วันจ๊ะ สามคืน

ก็แต่ที่น้าเห็นเวลาเพื่อนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาผ่าน เขาจะมาเหมือนกระซิบ
เราจะร้อนอยู่ตลอดข้างหลังให้เราจะร้อน
โดยปกติคุณเป็นร่างทรงป่ะน้าเนี่ย

เพิ่งมาเริ่มมีจิตสัมผัสตอนหลานตัวเองตายเนี่ย

ในระหว่างสวดศพเวลาที่เขาเพื่อนเข้ามาเขาจะดีใจ

เขาจะไปอยู่กับเพื่อนเขาน้าก็จะเดินไปอยู่กับเพื่อนเขา

เวลาเพื่อนเขาสนิทสนิทเข้ามาเขาบอกขอบุหรี่หน่อย

แล้วเพื่อนเขาก็เหมือนกลัวเขาก็บอกว่ามึงไม่ต้องกลัวกูหรอกมึงกลัวกูทำไม

ช่วงนั้นก็รู้ว่ามันมันร้อน มันร้อนข้างหลังอะค่ะมันจะเหมือนคล้ายๆไฟช็อต จนวันที่เผาศพมาอีกแล้วคราวนี้มาหาใครอีกอะ ช่วงนั้น ก็เห็นเขา บอกว่ามาเข้านานะคะ เข้าน้า เองเลยเนี่ยแหละน้า เอง มาเข้าน้าแสงเนี่ยแหละน้าแสงรู้
ไหมว่าน้องหญิงมาเข้าร่างนะ ไม่รู้อะค่ะตอนช่วงที่รู้ก็คือ มันจะรู้สึกเหมือนไฟช็
แล้ววันนั้นที่เขามาเข้าเขามาบอกอะไรฮะ

มึงอะไรนะมึงโทษนะครับมึงฆ่ากูทำไม

ก็จะออกท่าทางเหมือนผู้ชายเลย
ตอนนี้ผมสังเกตเห็นหน้าแสงลักษณะเหมือน
มือจะเกร็งแล้วก็จะบีบมืออยู่ตลอดเวลา

ก็คิดว่าหน้าเขาจะจะอยากผ่านนะคะ

น้าก็รู้สึกว่าตอนที่น้าตอบคำถามเนี่ย

เหมือนเขาจะบอกเราอยู่ตลอดว่า
อันเนี้ยหนูมาตรงนี้นะหนูอยากจะให้ช่วย

มาออกรายการมูไนท์เนี่ยเขาอยากให้เราช่วยอะไร
อะไรพูดให้จบวันนี้ มันฆ่าหนู

หนูจะตามเอามันให้ถึงที่สุด
หญิง หนูจะฆ่ามัน